ยังอยู่ที่จังหวัดพยาวเพราะว่านอกจากลาบหน้าตาดีแล้วเนี่ยนะคะ
เรายังมีก๋วยเตี๋ยวเด็ดมาฝากคุณผู้ชมด้วย
เขาบอกว่าร้านนี้น่าจะถูกอกถูกใจ
ใครที่ชอบทานสายแบบก๋วยเตี๋ยวแบบตุ๋นหน่อย
แต่ว่ามันอาจจะโหดร้ายโหดเยี่ยมไปสักนิดหนึ่ง

เพราะมันคือร้านขาโหดค่ะคุณ โอ้โหดูสิครับ ขาใหญ่ด้วยค่ะ
โหดขนาดไหนเราก็ยอมถ้าเห็นขนาดนี้นะคะ
เอาใจคนรักเมนูก๋วยเตี๋ยวกันที่ร้านก๋วยเตี๋ยวขาหมูขาโหดกันเลย
เพราะว่าเจ้าของร้านนั้นมีความเชี่ยวชาญและใกล้ชิดกับเมนูขาหมูมาอย่างยาวนาน
ถึงแม้ว่าร้านจะเปิดเพียงแค่สองปีนะคะ
แต่ว่าร้านนี้เขาบอกว่าเป็นร้านที่ดังมากในจังหวัดพยาวเลย
เกือบทุกคนถามปุ๊บรู้จักเลยนะคะคุณดู
เจ้าของร้านเขาเล่าให้ฟังถึงสาเหตุที่มาเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวขาหมู
เพราะว่าตัวเองเคยช่วยที่บ้าน
ช่วยแบบทำธุรกิจโต๊ะจีนตั้งแต่มหาวิทยาลัยนี่แหละค่ะ
ก็เลยมีประสบการณ์ในเรื่องของการทำขาหมูตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา
ซึ่งขาหมูที่ร้านนี้ที่เขาจะใช้เนี่ยนะมันมีความเปื่อยนุ่มละมุนมาก
เขามีเคล็ดลับตั้งแต่การเลือกขาหมูสดเลย
คือเคล็ดลับมันมาตั้งแต่การคัดเลือกวัตถุดิบที่มันจะต้องไม่ผ่านการแช่แข็งค่ะ
จะต้องเป็นขาหมูสดแล้วก็นำลงไปทอดแบบนี้คุณชนะ

ใช่ค่ะนำไปทอดลงกับน้ำมันที่ร้อนจัดเพื่อไม่ให้ขาหมูอมน้ำมัน

หลังจากทอดเสร็จแล้วก็จะนำขาหมูไปตุ๋นต่อ
ในน้ำซุปที่มีความหอมของเครื่องเทศต่างที่เป็นสูตรพิเศษของทางร้านนั่นเอง
จุดเด่นเลยอีกหนึ่งอย่างของร้านขาโหดก็คือนี่คุณ
เส้นบะหมี่ของเขา
ทางร้านเนี่ยนะเขามีการปรับสูตรขึ้นมาเอง
จนได้เป็นสูตรเส้นบะหมี่ที่อร่อยเหนียวนุ่ม
และเมนูที่ขายดีที่อยากให้ลองกันก็คือเมนูนี้ค่ะ
ขาโหดเป็นแบบเมนูชามใหญ่ยักษ์เบอร์เริ่มเทิมที่มีเส้นบะหมี่เต็มไปหมด
มีขาหมูขนาดใหญ่มากหนึ่งขา

เราสามคนไปกันเนี่ยชามเดียวยังทานไม่หมดเลย
เขาบอกว่าทานกันได้สี่คนอะ
แต่ถ้าเราก็ไม่แน่เหมือนกันจริง คุณชนะก็นับสองแล้วล่ะ
ใช่ก็อาจจะสี่คนอิ่มพอดีนะคะที่สำคัญราคาเนี่ยไม่แพงอย่างที่คิด
ชามใหญ่ขนาดนี้ได้ขาหมูขานึง
ได้ไหม สามร้อยสี่สิบเก้า บาท
ถูกนะถูกนะใช่ค่ะแล้วไม่ได้ได้แค่นี้ได้น้ำอัดลมอีกหนึ่งขวดใหญ่
เป็นเซตเลยราคานี้นะคะใครสนใจอยากจะไปลองชิมก็ไปกันได้เลยที่ตัวเมืองพยาว
เข้าซอยแรกทางไปกว้านพยาวเลยค่ะขับตรงมาเรื่อยเจอเทศบาลเห็นซอยเล็กทางขวา
มีป้ายบอกไปไม่ถูกเอาโทรไปเลยสอบถามแล้วกันหมายเลขโทรศัพท์ขึ้นให้ด้านล่างแล้ว
แต่ว่าไปให้ถูกเวลาเพราะว่าร้านเนี่ยเปิดตั้งแต่สิบโมงจนถึงบ่ายสามโมง
ปิดวันอาทิตย์นะคะคนรักเมนูเส้นแบบตุ๋นและขาหมูห้ามพลาดเลย
และอย่าลืมอีกหนึ่งอย่างที่เราอยากจะย้ำคุณผู้ชมก็คือ นั่นคือ อย่าลืมติดตามรายการเล่าเส้นเป็นเรื่องนะคะ
รายการเดียวที่จะยกเมนูเส้นจากทั่วฟ้าเมืองไทยมาเสิร์ฟให้แฟนได้ฟินกันถึงหน้าจอ
ทุกวันเสาร์เวลา สิบเอ็ด โมงทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบ
ครับไปฟินกับพี่น็อตซึ่งเป็นพิธีกรรายการนี้
ทุกคนจะอิจฉาพี่น็อตมากเพราะว่าเมนูนี้ไม่มีใครได้ทานนอกจากพี่น็อตค่ะ
ไปปุ๊บเนี่ยผมอยู่นิ่งไม่ได้ต้องออกจากบ้านแล้วก็ไปหาทานตามที่เขาไปทานกัน
มันก็น่าทานจริงแต่ละร้านนี่เด็ดทั้งนั้นเลย